คุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุมาให้ดูกันเป็นอุทาหรณ์
คุณพ่อคนหนึ่งก็พาลูกกับญาติไปเที่ยวหลังจากกลับมาจากเที่ยว
รถบรรทุกเนี่ยเสียหลักไปชนท้ายรถเก่งคันนี้ก็ไปอัดกับรถบรรทุกคันหน้า

ไม่เป็นไรครับเก่ง พระคุ้มครองนะครับ
หลวงพ่อรวยเมื่อกี้กิ้งมาอยู่ขาเพิ่งเอาออกไปเมื่อ

หลวงพ่อรวย ระยะคนเก่งเนาะ ระยะคนเก่งนะพ่อถ่ายรูปเห็นไหม
เก่งนะคะไม่เป็นไรนะคะ สามขวบครึ่งครับ ไม่ครับไม่ครับคือมันหนีบ พี่น้องกี่ขวบครับ เขียวยังพี่หน้าเขียวไหม
ขาเฉยๆครับ ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ตอนนี้ลูกผมติด ติด โดนหนีบอยู่ตรงกลางนะครับ
ขาติดนะฮะตอนนี้ ระยะคนเก่ง

ผู้ภัยก็ถามคุณพ่อน้องหน้าเขียวไหม

ยังปลอดภัยแต่สิ่งหนึ่งที่รถคันนี้ขาด

จะพูดเลย อ่าเพราะว่าสังเกตดูคือน้องน่าจะนั่งมา

น้องก็เลยถลายตกไปแบบนั้น
คนนี้ครับติดอยู่ในช่องด้านล่าง

พยายามจะพูดปลอบใจลูกนะ

คุณพ่อถ่ายอยู่พ่อถ่ายรูปอยู่นาน
กู้ภัยเองก็พยายามทำงานแข่งกับเวลาครับ

มีเพียงแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้น
คลิปนี้คุณพ่อเขาเป็นคนถ่าย

ระบุข้อความว่ากลับมาจากเที่ยว

โชคดีมากที่พวกเราไม่เป็นอะไรเลย
สภาพรถนี่ก็ค่อนข้างจะเละเหมือนกันนะครับ

ในอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา

มีลูกน้อยกับญาติทั้งหมดสี่คนนั่งมาด้วยกัน

ข้างหน้าเป็นแบบนี้ข้างหลังก็ยู่เข้าไป

รถบรรทุกเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนท้ายเขา
รถเขาก็กระแทกกับรถข้างหน้า
กับรถบรรทุก๑๐ล้อข้างหน้าอีกทีหนึ่ง

บริษัทประกันเขาตีเป็นซากเศษเหล็กไปแล้ว

ปลอดภัยทั้งหมดไม่มีใครเป็นอะไรเลย

คุณพ่อก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นบารมีของ
หลวงพ่อรวยของวัดตะโกที่เขาตั้งไว้หน้ารถ

เด็นไปที่เท้าของลูกเขาชื่ออายะด้วย

ให้ปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ

แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับขับรถก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ

คาซีสมันอาจจะราคาสูงหน่อย
แต่ว่าถ้าให้เด็กได้นั่งนะครับ